วิญญาณความเชื่อยังไม่ได้หมดนะคุณผู้ชม
จะพาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่มีอาการแปลก
ไม่ใช่คุณแต่ว่าเขามีอาการแปลก
ขณะที่เขาทำพิธีกรรมรายละเอียดจะเป็นยังไง
อาการแบบไหนไปดูกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแฝงร่าง
ระหว่างประกอบพิธีกรรมกันหน่อยแต่ละที่
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่พิธีบวงสวงพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทอง
ระหว่างทำพิธีมีชาวบ้านที่มาร่วมงาน
เกิดอาการแปลกน้ำตาไหลควบคุมตัวเองไม่ได้แบบนี้ครับ
ไม่สบาย
ป้าหมายชาวบ้านที่มาร่วมพิธีบวงสวงต้นตะเคียน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดใหม่โคกมรุม
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ได้เกิดอาการแปลกขณะร่ายรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่วยประคองให้นั่งเก้าอี้พร้อมถามว่าชื่ออะไร
ป้าหมายก็ตอบว่าชื่อแม่สบายทอง
ปลื้มใจที่ลูกหลานนำอาหารมาเส้นสังเวย
พร้อมกับกำมือทั้งสองข้าง

ก่อนจะกลับมาเป็นปกติ

เจ้าแม่ตะเคียนเข้ามาแฝงร่าง

ที่จัดเครื่องสังเวยข้าวหวานให้นั่นเองล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมา

ได้ว่าจ้างนางรำให้มารำถวายแก้บน

ก็มีผู้ร่วมงานเกิดอาการแปลกๆ

ของชาวบ้านคนที่ถูกรางวัล
ภายในวัดเดิมอำเภอพิมาย

กำลังร่ายรำแก้บนอยู่นั้น

เป็นผู้หญิงมีอาการนั่งตัวสั่น

ราวกับมีองค์มาประทับร่าง

บอกว่าทางวัดได้จัดพิธี

หลวงพ่อดำหลวงพ่อแดง
ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ศรีนคร

เพื่อเสริมสิริมงคลในปีนี้

ชาวบ้านจึงนำตัวเลขหางประทัด
ไปเสี่ยงโชคปรากฏว่า

จึงลงขันกันว่าจ้างศิลปินแก้วเพทาย

และรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด

เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณ